คลิปคลิปนี้เป็นคลิปที่ถูกโพสต์ในโลกออนไลน์แล้ว คนวิจารณ์กันเยอะเลยนะคะคนที่ครับ
โพสต์เนี่ยอ้างว่าตำรวจได้ยึดรถจักรยานยนต์ซึ่งรถจักรยานยนต์คันนี้
มีแม่นั่งมากับเด็กทารกตัวน้อยๆค่ะ ซึ่งล่าสุดตำรวจจราจรสมุทร
ปราการออกมาชี้แจงเหตุการณ์นี้แล้วนะคะ คลิปนี้ถูกเผยแพร่ใน
ชั่วโมง คนโพสต์บอกว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจจราจร ยึดรถจักรยาน
ยนต์ค่ะทั้งทั้งที่มีเด็กทารกนั่งมาด้วยกับแม่ชาวเน็ตก็วิจารณ์
กันไปต่างๆนานาเลยนะคะล่าสุดพันตำรวจโทจิรพันธ์มาลา
ธรรมรัฐสารวัตรจราจรสถานีตำรวจภูธรเมืองสมุทรปราการ เปิดเผย
ว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงเวลาประมาณแปดโมงเช้าของวันจันทร์
ที่ผ่านมา ขณะที่เจ้าหน้าที่ตำรวจยืนอำนวยการจราจรอยู่
บริเวณสี่แยกข้างวัดแพร่กษา พบนายอุทัยควรคำคง ขี่รถ
จักรยานยนต์ฮอนด้าสีดำทะเบียนขอไข่ลอลิงมมเก้า
สกลนครมาพร้อมกับหญิงสาวและเด็กทารกคนนี้ล่ะค่ะทั้งหมด
ไม่สวมหมวกนิรภัย เจ้าหน้าที่ก็เลยขอตรวจค้นเอกสารประจำ
รถพบว่าคนขับขี่ไม่สามารถยืนยันความเป็นเจ้าของรถได้
ทางตำรวจก็เลยออกใบสั่งรวมทั้งหมด ห้า ข้อหา คือไม่แสดง
แผ่นป้ายทะเบียนเสียภาษีไม่เสียภาษีประจำปีไม่มี
สำเนาคู่มือประจำรถไม่สวมหมวกนิรภัยและไม่มี
ใบอนุญาตขับขี่จากนั้นตำรวจก็ยึดรถเอาไว้และให้ผู้
ขับขี่นำเอกสารยืนยันความเป็นเจ้าของรถมาแสดงเพื่อ
ขอรับรถจักรยานยนต์คืนแต่จนถึงตอนนี้ผ่านไปสองวันแล้ว
ตำรวจบอกว่ายังไม่มีการติดต่อมายังสถานีตำรวจแต่
อย่างใดนะคะ ซึ่งล่าสุดช่วงเย็นที่ผ่านมาจากการตรวจสอบชื่อเจ้าของรถ พบว่าชื่อ
เจ้าของรถคือนายเจริญชัยทุ่มโมงซึ่งไม่ตรงกับชื่อผู้
ขับขี่ก็เลยต้องมีการตรวจสอบเพิ่มเติมค่ะว่ารถคันนี้
มีที่มาที่ไปอย่างไร

เนื่องจากรถคันนี้เป็นรถต้องสงสัย
คนขับขี่ก็ไม่สามารถยืนยัน